สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะทราบนะฮะ
ทะเลที่อันดามันที่เชียงรายถ้ำหลวง
อากาศจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เลยนะครับ ให้นึกภาพแบบนี้ สภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
คล้ายกับสภาพอากาศก่อนหน้าสัปดาห์นี้
หนึ่งสัปดาห์ที่มีฝนตกในกรุงเทพเยอะจะคล้ายกัน
ดังนั้นก็หมายความว่าทั้งภาคเหนือฝนก็จะเยอะกรุงเทพฝนก็จะเยอะ
ภาคใต้ก่อนหน้านั้นมีคลื่นแรงภาพคลื่นแรงปรากฏให้เราได้เห็น
ลักษณะก็จะเหมือนกันแต่ว่ามีปัจจัยก็คือพายุ
หนึ่งตัวที่มีการเคลื่อนที่มีการก่อกำเนิดเหมือนกับพายุพาพิรุณเลย
ดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า
กลับเข้าสู่ช่วงฤดูฝนปกติแหละก่อนหน้านี้เป็นทิ้งช่วงนะครับฝนอาจจะน้อยๆหน่อยแต่ว่าหลังจากนี้ฝนก็จะเริ่มเยอะแล้ว นะครับภาพรวมเป็นยังไงนะครับทั้งฝนที่เชียงราย คลื่นที่ภูเก็ตใครจะออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ค่ะครับ
ไปช่วยหรือว่าไปเป็นกำลังใจก็คงจะต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกเลยครับว่าหลังจากนี้สภาพอากาศเมืองไทย
ถือว่าเป็นช่วงที่เข้าสู่สภาพอากาศแปรปวนแล้วนะครับ
ใครที่จะเดินทางทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังเป็นพิเศษ
นี่คือในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับจากการตรวจสอบในวันนี้
พบว่าความชื้นสัมผัสอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ลมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแรงกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งท้องฟ้าตอนนี้มีเมฆเต็มท้องฟ้านะครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับโอกาสการเกิดฝนนั้นก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ลดลงนะครับเหลือเพียงเก้ากิโลเมตรเท่านั้น
วันนี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๓๐๔๐ของพื้นที่
เราเริ่มเห็นภาพของกลุ่มก้อนเมฆดำที่มาปกคลุม

เป็นสิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มความยากลำบาก
ในการเข้าปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ดังกล่าวด้วย
นี่คือภาพดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัว

จะสังเกตว่ามีการค่อยเลื่อนต่ำลงมา
ตอนนี้มาอยู่แถวบริเวณจีนตอนล่างลาวตอนบน

ส่วนบริเวณทางแถบล่าง
ก็มีกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวเป็นแนวยาวอยู่นะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนดังกล่าวครับถูกดูดตามกระแสลม

พายุลูกนี้มีลักษณะการเคลื่อนที่คล้ายกับพายุพระพิรุณ
ก็ค่อยเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส
แล้วก็ไปอยู่ในแถวบริเวณทางตอนล่างของญี่ปุ่น
ดังนั้นคล้ายกันเลยนะครับลักษณะการตกของฝน
นี่คือสถานการณ์ฝนณตอนนี้เลยนะครับ
จากเรด้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนก็พบว่า

มาในบริเวณพื้นปีกตะวันตก
เป็นผิกที่ในขณะนี้เอง

เพราะว่าเป็นฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกด้วยก็
อาจจะทำให้เกิดคลื่นแรงเกิดขึ้นได้
คาดการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ก็พบว่าส่วนใหญ่ยังอยู่ในทะเลนะครับ

ค่อยเข้ามามีบทบาทแถวบริเวณพื้นที่
ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกนะครับ

ก็จะค่อยเข้ามามีบทบาทในบริเวณ

สานอาจจะต้องรับมือเยอะหน่อยนะครับ
หลายพื้นที่เลยทีเดียวมีโอกาสที่จะเจอฝน

พื้นที่ภาคเหนือปีกตะวันออกภาคอีสานตอนบน
การคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สิบสอง ชั่วโมงครับสีเขียวคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนสะสมนะครับสีแดงคืออาจจะสะสมมากจนทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นๆนี่เป็น สามวันนะครับจะสังเกตว่า ฝนนั้นค่อนข้างเยอะทีเดียวในฝั่งตะวันออก

สังเกตว่าสีม่วงคือคลื่นสูงประมาณสามเมตรครับ

สีม่วงเนี่ยนะครับวันนี้เข้ามาประชิดเลยนะครับ
วันเสาร์วันอาทิตย์อาจจะแผลวลงหน่อย

ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังจะสังเกตว่ามีแดง
ปรากฏด้วยนี่คือคลื่นสูงประมาณห้าเมตรเลยทีเดียว
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้

ความชื้นตอนนี้ที่ภูเก็ตอยู่ที่ประมาณแปดสิบเอ็ด

ในขณะที่การคำนวณเรื่องของท้องฟ้า

ทัศนวิสัยอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตร

โอกาสการตกอยู่ที่๑๘๐ของพื้นที่
คลื่นนั้นอยู่ที่ประมาณสองถึงห้าเมตร

ก็จะทำให้คลื่นสูงถึงห้าเมตร
ดังนั้นเรือจะต้องมีความยาวเรือ
เป็นสองเท่าของความสูงคลื่นที่ถูกประกาศเตือน
สมมุติว่าเตือนว่าคลื่นสูงห้าเมตร
เรือจะต้องมีความยาวเรือมากกว่าสิบเมตร
จึงจะสามารถฝ่าคลื่นที่มีความสูงห้าเมตรได้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ